เห็นบอ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ความสวยงามความธรรมศาสตร์ของประเทศสปปลาว
ส่งคลิปส่งตรงเลยนะมาให้บันเทิงไทยรัฐค่ะ
ยังไงก็ฝากน้องแจ็คไทยรัฐทีวีด้วย
แล้วก็นี่คือลูกใหม่ของพี่จินค่ะ
นี่คือน้ำไหลจนจนจน

ทางทีมงานบอกว่าอยากให้ลองใส่ชุดยาวบ้างนะคะ
จะได้เปลี่ยนลุคตัวเองแล้วก็มีแบบ
ตอนนี้จะบินแล้วล่ะค่ะจะบินแล้ว

ฝากติดตามด้วยค่ะ น้ำไหลจน
น้ำไหลจนจน
พอแล้วพอแล้วปลาเข้าหน่อยค่ะ
มันไหลแล้วล่ะ

ใหม่ของเอ้ยจินตลาภูลาภคุณผู้ชมค่ะ

ที่มาเป็นชุดราตรีแปลกตาดีแต่สวยอลังการ